สำหรับผลการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลงวดที่ผ่านมา
เศรษฐีใหม่ป้ายแดงก็เกิดขึ้นเยอะสำหรับเมืองไทยนะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าถูกแล้วไปขอที่ไหนมา
อย่าลืมกลับไปแก้บนจุดแรกพาไปดูค่ะ
นี่ค่ะไปแก้บนกับกุมารทองน้องก้าวเลิฟนะคะ
แหมคนไปกันเยอะมากเลยนะคะที่วัดสว่างอารมณ์นครชัยศรี
จังหวัดนครปฐมเราไปเจอป้าน้อยป้าน้อยเปี่ยมสุขนะคะ
ตอนนี้สุขล้นเหลือเกินนะคะป้าน้อยอายุห้าสิบเก้าปี
พื้นเพเดิมเป็นชาวจังหวัดนครสวรรค์
ป้าน้อยก็ต้องเดินทางกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
จากนครสวรรค์กลับมาที่นี่นี่ป้าน้อยแกรับไปเหนาะแสนกว่าบาท
เพราะถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวห้าสาม ห้าสิบใบ ห้าสิบใบ โอ้ย
ป้าเอาความมั่นใจมาจากไหนตอนที่ซื้อ อ่านั่นไงป้าแกบอกว่า
แกไปขอจากกุมารทองน้องก้าวเลิฟเนี่ยแล้วสุดท้ายได้
ได้เลขห้าสามมาคุณแล้วแกไปกว้านซื้อใช้คำว่ากว้านซื้อไม่ผิดนะ
เพราะห้าสิบใบแล้วถูกอีกครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะจ๊ะ
ขอจากกุมารทองน้องก้าวเลิฟถูกสามงวดติดแล้ว
ก็ต้องกลับมาแก้บนแบบนี้นะคะจุดประทัดไปห้าหมื่นนัด
ไม่เป็นไรคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพยายามควานหาให้
ส่วนอีกคนหนึ่งก็ไปแก้บนกุมารทองน้องก้าวเหมือนกันนะคะ
คุณผู้ชมเป็นช่างรับเหมาก่อสร้าง
อยู่กรุงเทพแต่แกต้องไปนครปฐมค่ะ
เพราะก่อนหน้านี้แกไปกระซิบกระซาบ
ขอจากกุมารทองน้องก้าวบอกว่าขอให้ได้ขอให้โดน
แล้วปรากฏว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
กุมารทองน้องก้าวไปเข้าฝันแล้วบอกเลขตัวตรงคุณ

แกได้มาสิบห้าใบรับไปเหนาะหกหมื่นบาทนะคะ
แล้วแกก็เลยเอาหมูหันเอ้าทำไมต้องหมูหันไปแก้บนอะ

แกบอกว่าตอนที่กุมารทองน้องก้าวไปเข้าฝันบอกเลขแกเนี่ย
พร้อมกับบอกด้วยนะว่าอยากได้กินหมูหัน
ถ้าเกิดว่าโดนได้เนี่ยต้องกลับมาแก้บนแล้วสุดท้ายได้จริง
เอาหมูหันมา ใช่คนลุกนะครับ
ไปบนอะไรไว้ก็ต้องเอาสิ่งนั้นแหละไปแก้นะคะเนี่ยเนี่ย
บนลิเกไว้ก็ต้องเอาลิเกไปแก้
กำลังแสดงเลยนะคะแก้บนกุมารไอ้ไข่ที่หน้าวัดหนองทองค่ะ
ชาวปราจีนบุรีไปกราบไหว้ที่วัดแห่งนี้บอกให้ธุรกิจเจริญก้าวหน้า
ขอหลายอย่างอย่างแรกธุรกิจเจริญก้าวหน้าสองให้ขายที่ดินได้
สามมีโชคมีลาบด้วยนะและหลังจากนั้นไม่นานค่ะ
ไม่นานจากการกราบไหว้ขอพรกุมารไอ้ไข่ปรากฏว่ากลับบ้านไปปุ๊บค่ะ
ที่ดินขายได้เลยอย่างแรกสองธุรกิจออเดอร์เข้า
มือเป็นระวิงเลยรวมทั้งได้โชคได้ลาบอีก
ขอสามได้สามอะไม่แก้ก็เกินไปจ้างลิเกมาเลยค่ะ
ลิเกดังของสุโขทัยมาแสดงแก้บนตามที่ลั่นวาจาไว้
ผมก็ไปขอไอ้ไข่มาเหมือนกัน เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา แล้วที่ไหน
ที่ไหนไปไหนมา ที่เขาใหญ่เขามีรูปปั้นจำลองของไอ้ไข่ในวัดแห่งหนึ่ง
ใช่ ก็ไปขอไว้เดี๋ยวถ้าเกิดได้ก็จะไปแก้บนเหมือนกัน นี่ไปขอที่โคราชใช่ไหม
นครราชศรีมาแต่ถ้าเกิดว่า original ดั้งเดิมต้องไปนครศรีธรรมราช
แล้วนี่แหละค่ะกำลังจะพูดถึงไอ้ไข่แห่งวัดเจดีที่นครศรีธรรมราชค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชม ควันหลงนะคุณสุจินดีชูอายุสี่สิบสามปี
อยู่เลขที่หนึ่งสองเก้าในหมู่บ้านเมืองทองตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
อาชีพเสริมคือเป็นช่างเสริมสวยส่วนนั่นอะไรล่ะลอตเตอรี่
และมีรูปปั้นไอ้ไข่อาชีพรองลงมาเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่
ทีนี้งวดที่ผ่านมา สี่สิบสี่ ใบขายไม่หมดจำใจยอมขาดทุนค่ะ
เอาขึ้นหิ้งไปไหว้บูชาไข่ แล้วก่อนที่จะไปวางแบบนั้นนะ ค่ะ
แต่มันไม่มีภาพดิฉันเล่าให้ฟังแกเอาลอตเตอรี่เนี่ย
ยกขึ้นท่วมหัวแล้วก็บอกไอ้ไข่ไอ้ไข่เอ้ย
ขอให้ลูกรวยทีเถิดขอให้ได้ขอให้โดนกับเขามั่ง
ปรากฏว่าพอผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลออกเท่านั้นแหละจ้ะทั้งได้ทั้งโดนเต็มๆเลย
คุณถูกรางวัลที่สี่ถูกรางวัลที่สี่สี่ใบไม่หมดไม่หมด
ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวอีกสองใบรับเหนาะแปดหมื่นสี่พันบาท
โอ้โห จาก จากของเหลือที่ขายไม่หมดอะ อิทธิฤทธิ์ของไอ้ไข่
อิทธิฤทธิ์ของไอ้ไข่คุณแล้วต้องจัดให้ไข่แล้วล่ะงานนี้นะคะ
ไปแก้บนที่สิชนค่ะ ไปแก้บนคุณแล้วก็บอกว่า
ขอให้โดนบันดาลให้ถูกอีกนะ ไปขอกันไหม อืม ขนลุกเหมือนกัน
อยากไปมากอยากไปไหมอยากไปมาก แล้วคนได้จากไอ้ไข่เยอะนะ
นั่นน่ะสิฮะนั่นน่ะสิฮะนะครับอะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่นำมาฝากกันนะครับแต่ว่า